ดูต่อกันที่กันนพัฒน์กันบ้างดีกว่านะคะ
ถือว่ากันเนี่ยก็เป็นนักร้องรุ่นใหม่ที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยหลายอย่างอยู่นะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะเรื่องเพลงไทยแบบคลาสสิกต่างนี่นะคะ
ล่าสุดค่ะหนุ่มคนดีของดีเมืองสุพรรณอย่างกันนพัฒน์เนี่ย
คว้ารางวัลเยาวชนที่ร้องเพลงไทยดีเด่นในงานเจแปนเอ็กซ์โปค่ะ
แล้วก็ได้เป็นนักร้องไทยที่ชาวญี่ปุ่นชื่นชอบแบบสุดด้วยล่ะค่ะ
งานนี้หนุ่มกันบอกเลยนะคะว่าภูมิใจมาก
เพราะว่าจริงแล้วนะคะเพลงดังที่เป็นอมตะเนี่ยมันร้องยากมาก
ฝึกฝนแล้วก็ดูแลเส้นเสียงเป็นอย่างดีค่ะ
กว่าจะถ่ายทอดออกมาได้แบบว่าเพราะพริ้งแบบนี้นะคะ

แต่ด้วยสถานการณ์โควิดที่มันหนักหนาเหลือเกินช่วงนี้นะคะ
ล่าสุดก็เจอกับอีโอมิครอนอีกนะฮะมาแผงฤทธิ์ทำยอดคนติดโควิดทะยานกันไป
แต่ละวันเนี่ยโอ้โหแทบจะเอามือเอาอะไรมาก่ายหน้าผากกันแล้วนะคะ
ก็อดคิดถึงบรรยากาศแล้วก็งานอีเวนต์ไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวไปฟังกันนพัฒน์หน่อยค่ะโอ้แต่ละวันเนี่ยกังวลใจไหมกับยอดโอมิครอนค่ะ
คิดถึงครับเพราะว่าคืออย่างล่าสุดไป
ไปร้องเพลง ที่ศูนย์การค้าอะไรอย่างนี้
ก็จะมีแบบแฟนที่ไปให้กำลังใจเยอะครับ
แต่ว่า อาจจะมีแบบคนที่ยังกลัวอยู่ครับ

อาจจะแบบไม่ค่อยได้จำนวนมากเท่าเมื่อก่อน
คือโชคดีที่ปีใหม่ยังได้รับงาน
เพราะว่าเพราะว่าปีที่แล้วนี่คือจำได้เลยว่าจะปีใหม่แล้วนะฮะ

แต่สุดท้ายก็คือแคนเซิลกระทันหัน

แต่ว่าปีนี้ก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า
ช่วงต้นปีมาปุ๊บเนี่ยพอเริ่มพอเริ่มมีจำนวนผู้ผู้ติดเชื้อมากขึ้นมากขึ้น
ก็เลยอาจจะมีหลายงานที่เลื่อนออกไปก่อน
เข้าใจคนจัดงานทุกคนเข้าใจสถานที่จัดงาน
เข้าใจ สถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ครับ ค่ะนะคะก็ต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปนะคะตอนนี้ก็อย่างที่ทราบยอด หมื่นแปดพัน แล้วก็ล่าสุดรัฐบาลบอกว่าจะ